คุณผู้ชมฮะเรื่องของหนังหนังมันมีมากมายหลายแนว
แต่ผมคนเดียวชอบดูหนังจีนที่เป็นแนวกำลังภายใน
หนังจอมยุทธไงกำลังภายในเขาบอกว่ามีวิทยายุทธ์ในการต่อสู้
แต่ยุคนี้ มีแค่วรยุทธ์อย่างเดียวไม่ได้ท่านจอมยุทธต้องมีมากกว่านั้นครับ
เลื่อมใสเลื่อมใส น่าเลื่อมใสท่านศิษย์พี่ใหญ่
ท่านคงจะเป็นจอมยุทธ์หนึ่งเดียวที่เขานั้นเรื่องลือกันในยุทธจักรแห่งการไถนา
เป็นจอมยุทธคันไถ โอ้โห นี่ เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ ย
ศิษย์พี่ใหญ่ท่านฝึกวิทยายุทธ์นี้มานานแค่ไหน

หากเจ้าอยากจะมีวิทยายุทธ์อย่างข้า
เจ้า เจ้าโจรโอ๊ย ฟังเคล็ดลับก่อนสิ
ก็เห็นหนังจีนหัวเราะบ่อย

นี่เลยเจ้ารีบพกเงินไปแล้วไปถอย

รถไถออกมาทีนี้เจ้าจะมีวรยุทธ์อย่างข้าเลย

วรยุทธ์นี่มัน ฝึกกันง่ายเนอะ

เล่นใหญ่จัง
ข่าวนี้มันดูสนุกมากยิ่งขึ้น
หลังจากนี้ทุกคนแต่งชุดนี้ออกไปไถนากันนะคะ

บางทีทำนาแบบธรรมดาอยู่บ้าน

หาไอเดียใหม่ที่คลายเครียดแก้เหงาในวันเสาร์แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ